ดูความเคลื่อนไหวของคู่ปรับกัน
ตั้มดีใจที่ตัวเขานั้นพ้นมนธินหลังจากสารตัดสินจำคุก
นายอัจฉริยะหนึ่งปีหกเดือน
ใส่ร้ายนี่ทนายตั้มว่ามีการวิ่งเต้นอายการ
จากกรณีที่นายสิทธาเบี้ยบังเกิด
หรือทนายตั้มเลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชน
มีข้อพิพาทกับนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์
ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
กระทั่งเป็นคดีความฟ้องร้องกัน
รวมถึงนายอัจฉริยะนะครับก็ปิดชมรมไป
ล่าสุดครับทนายสิทธานะครับโพสต์ เฟซบุ๊ก ระบุว่า
วันนี้เป็นหนึ่งวันที่ผมดีใจมากครับ
ขอบคุณสารอาญาตลิ่งชันที่พิพากษาอย่างเป็นธรรม
ตัดสินคดีที่นายอัจฉริยะใส่ร้ายผมประเด็นวิ่งเต้นอายการ
ให้สังคมเข้าใจผิดได้รับความเสียหายมาตลอด
ต่อเนื่องหลายปีวันนี้ผมพ้นมนทินแล้ว
สารตัดสินว่านายอัจฉริยะมีความผิดจริง
จำคุกสองปีปรับหนึ่งแสนบาทจำเลยเบิกความเป็นประโยชน์อยู่บ้าง
ลดโทษให้หนึ่งในสี่คงจำคุกหนึ่งปีหกเดือน
ปรับ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท โทษจำคุกให้รอการลงโทษ
มีกำหนดสองปี ขณะที่ทนายตั้มนะครับ
ก็ระบุทิ้งท้ายบอกว่าถ้าคิดว่าจบแค่นี้นะฮะ
โลกก็สวยไปหน่อยรอลงอาญาวันนี้ปีหน้า
อาจรอนอนคุกสุขสันต์วันปีใหม่ครับพี่ชาย
เพราะยังมีอีกหลายคดีที่กำลังจะตัดสิน
เรื่องนี้ต้องติดตามกันต่อไปในอีกหลายๆคดีนะครับ